ติดตามข่าวสารกันต่อนะคะคุณผู้ชมอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่ภูเก็ตเป็นอุบัติเหตุที่เดียวกันซ้ำกันถึงสองเหตุนะคะ
ลักษณะคล้ายกันเลยก็คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งออกมาชนรถเก๋งเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
พุ่งมาด้วยความเร็วสูงรถเก๋งวิ่งออกมาจากซอยแล้วก็ชนเข้ากลางคันนะคะ เป็นนาทีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสองรายซ้อนเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณ
ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกหน้าซอยธนูเทพ
ตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ห้า กันยายน
เป็นรถจักรยานยนต์ของชายชาวต่างชาติวัยห้าสิบปี
ทำให้ชายชาวต่างชาติเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่วิ่งตามกันมา
เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจนได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ หก กันยายน
จะเห็นว่าเหตุการณ์จะคล้ายกับคลิปแรกเลยนะคะ
คือเป็นชายคนนึงขับมอเตอร์ไซค์มาตามถนน
ตัวลอยลงมานอนอยู่กับพื้นถนนค่ะ

คนขับก็ได้ลงมาดูอาการคนเจ็บเพื่อให้การช่วยเหลือ
พร้อมกับมีชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยวิ่งกรูกันเข้ามาช่วยกลางถนนค่ะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจเสียงประชาชนคนภูเก็ต
ครั้งนี้พลเมืองดีช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต แล้วก็ภาพนี้ขอชมเชยคนภูเก็ตที่ไม่แล้งน้ำใจรีบเข้าไปช่วยในทันทีนะคะ คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีสมาชิกเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ

ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง
ขณะที่หลายคนก็เรียกร้องให้ติดตั้งไฟแดงที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
เนื่องจากที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
อย่างนี้สองเหตุการณ์ก็โอ้โหคืนวันที่ห้าปุ๊บ
สายของวันที่หกต่อกันเลยก็ใกล้กันมากนะคะ
ด้านนายสุภวัฒน์คุณลักษณ์นะคะ
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลฉลอง

บอกว่าขอเตือนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณสายนี้
ก็ให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อย
แล้วจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นจุดสุ่มเสี่ยง

เพราะมักจะมีรถขับออกมาจากซอยธนูเทพ
ตัดเลนข้ามฟากออกมาทันทีนะคะ
ทำให้รถที่วิ่งมาทางตรงไม่สามารถเบรกหรือชะลอได้ทัน

แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเป็นประจำค่ะ
ตรงโค้งแบบนี้ก็ต้องระวังบางทีเป็นจุดบอด
ใช่ค่ะ มีเห็นต้นไม้ยื่นมาด้วยอาจจะอาจจะมองไม่เห็นก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าตามสมมุติไปอบรมใบขับขี่อย่างนี้
อย่างนั้นทางที่ออกมาจากซอยเป็นทางรองนะคะ
ทางที่วิ่งมาเนี่ยคือทางหลักแต่แบบนี้ก็มอเตอร์ไซค์รถเล็กกว่า
แต่เขาก็ออกมาเต็มคันขนาดนั้นแล้วนะรถเก๋ง
ใช่ ใช่คิดว่าคิดว่าจักรยานยนต์อาจจะมาเร็วและอาจจะ
ให้ไม่เห็นนะคะ อืม ไม่ทัน ค่ะ
ไม่ทันหรืออาจจะเห็นในระยะที่เบรกไม่ทันแล้วนะคะ
ก็เตือนภัยกันไว้ด้วยระมัดระวังด้วยนะคะ